ดราม่าที่มันเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยเฉพาะเรื่องของเสียงระคังวัดไซกับคนที่อยู่ในคอนโดมิเนียม

ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมคือแน่นอนนะคะว่า
คนในโลกโซเชียลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์
ค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยกับผู้หญิงที่ไปร้องเรียน
จนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบเลยว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร
แต่เรารู้แล้วแหละว่ามาจากในคอนโดนั้น
แล้วทีนี้คนในชาวเน็ตเขาก็พยายามที่จะเอาประเด็นนี้
ยกขึ้นมาเสียดสีทางสังคม
ประเด็นแรกพาคุณผู้ชมไปดูที่วัดสามงามเขตน้องจอกกรุงเทพกันก่อน
เขาก็นำคลิปนี้มาถ่ายเป็นภาพล้อเลียนนะคะคุณผู้ชม
ส่วนคลิปที่สองเนี่ยถูกโพสต์โดยคุณลักษิกาพิทักษ์ค่ะ
เขาก็เอามาเหน็บแนมประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นด้วย

ภาพนี้คลิปนี้เกิดขึ้นคือ
ที่วัดสามงามเขตน้องจอกกรุงเทพมหานครนะคะ

เขามีการขึ้นแคปชั่นด้วยนะบอกว่าลองเปลี่ยนมาตีจังหวะนี้
โยมที่อยู่ในคอนโดอาจจะชอบก็ได้
พร้อมกับรูปภาพยกมือไหว้สาธุสาธุ

ถ้าเกิดว่าใครคือเป็นคนโบร่ำโบราณจะคุ้นเลยนะเสียงนี้
เขาไม่ได้ตีเล่นนะคุณไม่ได้เสียดสีแบบธรรมดา
เสียงนี้มันมีที่มาที่ไปนะเขาบอกว่าจริงแล้วเสียงแบบนี้เนี่ย
คือมันเป็นการตีกองแบบย่ำค่ำแบบโบราณ
ถามว่าการตีกองแบบย่ำค่ำแบบโบราณมันมีมากกว่าร้อยปี
มันมีมานานแล้วแต่ตอนนี้ในประเทศไทย
วัดก็ยังคงนิยมทำกันบางวัดก็ยกเลิกไปแล้ว
แล้วถามว่าการตีกองแบบย่ำค่ำเพื่ออะไร
เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวกำลังจะมีการทำวัดค่ำนะ
มันมีจริงจังหวะนี้มีจริงนะ

ไม่ได้กวนคุณผู้ชมพอชาวเน็ตเข้าไปเห็น
เขาก็พยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์

ไม้เรียวเจ้าอาวาสสั่นกันเลยทีเดียว จังหวะนี้เนี่ยนะอ่า ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูอีกคลิปหนึ่งหน่อยนะคะ
อีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปล้อเลียนวัดใส่เช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ
ตีหนึ่งแล้ว เสียงอึ่งร้องดังหนวกหูมาก

พรุ่งนี้ต้องไปร้องเรียนที่สำนักงานเขตบางคอแหลม
ให้ช่วยออกหนังสือแจ้งเตือนอื่น

แน่ อ่า เออเนี่ยมันเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ถูกโพสต์
แล้วก็คือคล้ายลักษณะคือเหน็บแนม
ดราม่าเสียงระคังของวัดไซกับคอนโด
ชาวเน็ตพอเขาเห็นแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อน
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยคือเจ้าของที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่า
ลักษิกาพิทักษ์นะคะเป็นคนโพสต์คลิปนี้
พร้อมกับขึ้นแคปชั่นข้อความบอกว่า
น่าเห็นใจมันร้องดังทุกทีเวลาฝนตกอย่างนี้
คงต้องร้องเรียนกันทุกปีค่ะ
บางคนเนี่ยคุณผู้ชมไปคอมเมนต์ติดตลกบอกว่า
ต้องดูนะคะว่าอึงอ่างกับคุณเนี่ยใครมาอยู่ก่อนกัน
อ่างมันมาอยู่ก่อนเป็นพันปี
ตอนคุณเข้ามาได้เซ็นยินยอมรับวิถีท้องถิ่นหรือเปล่า
หรือเป็นต่างด้าวมาเช่าอยู่แล้วไม่แจ้งทางการ
จะได้เรียกส่งตมไปจัดการ
อันนี้ชาวเน็ตเขาก็มาคอมเมนต์นะบอกว่าถ้าเกิดว่า

คุณกับอึงอ่างเนี่ยใครมันมาอยู่ก่อนกัน
ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเสียงอึงอ่างมันรบกวนคุณจังเลย
คุณก็ต้องพิจารณาตัวเองนะว่าคุณอยู่ถึงพันปีหรือเปล่า

ถ้าตมคนปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวต้องเรียกพลตำ